แม่มึงรักใคร
แต่ว่า
อืม โอ้ภาษากลาง โอ้ เป็นนครนายก
พ่อก็มองหน้าลูกหน่อย
ออกเลยลูก ค่ะค่ะท่านไม่เป็นไรค่ะ
ได้ได้ค่ะ พรุ่งนี้เก้าโมง อ้าว

เด็กหญิงหนึ่งฤทัยแซ่ซิ้ม อายุ สิบสี่ ปีค่ะ
ตอนนี้เรียนที่ไหนคะ โรงเรียนบ้านนายอ

ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ

บอกว่าจะไม่มีตังค์เรียนเนี่ยเพราะอะไรครับ

ฐานะทางบ้านก็ยากจนอยู่แล้ว

ส่วนพ่อก็ป่วยหนักมาก

แล้วทีนี้คุณพ่อนี่ไปทำงานที่ไหนครับ

แล้วก็หนูก็จะอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียน
โรงเรียนนี่ไปมีรถอะไรยังไง

ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับหลานค่ะ
กับหลาน ได้ลงไปโรงเรียนไปวันละเท่าไหร่ลูก วันละสิบยี่สิบค่ะ พอค่ะ พอไหมคะ
โดยปกติเนี่ย มีอาหารให้ทานไหมที่โรงเรียนหรือยังไง ไม่ค่ะ พกไปกินเอง
ก็ออมจากที่เหลือมาจากโรงเรียนค่ะ ค่ะ พอค่ะ สิบบาทเนี่ยนะ พอไหม
แล้วหนูได้ไปไปทำกิจกรรมไปทำอะไรเพื่อที่จะหาตังค์มาไหมเป็น
เป็นของตัวเองเนี่ย ก็ไปกวาดบ้านให้ครูช่วยงานครู
พิมพ์งานช่วยครูค่ะ คุณครูให้มา ครั้งละห้าสิบ ครั้งละยี่สิบสามสิบค่ะ

หนูก็ขอบคุณคนที่ช่วยเหลือหนู
คนที่อุปการะหนู ให้หนูได้เรียนค่ะ